เรามาดูข่าวของกีฬายกน้ำหนักบ้านเรากันบ้างนะครับ
มีการพูดถึงสาเหตุของเรื่องสารกระตุ้นที่เราถูกตรวจโดปครับ
แต่ก่อนเรื่องนี้นะครับไปดูผลงานของวอเล็กบอลกันหน่อยครับ
ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยการเอาชนะเซอร์เบียไป

แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด นะครับโดยแมชนี้ชัชชุออนโมกศรีทำแต้มสูงสุด สิบสี่ คะแนน
ทำให้สาวไทยเวลานี้สิบนัดชนะสี่แพ้หก
มี สิบสาม แต้มโดยเกมต่อไปจะเจอกับบราซิลในช่วงบ่ายวันนี้ครับ
ส่วนความคืบหน้าของกรณี นักกีฬายกน้ำหนักไทยที่ถูกตรวจพบสารต้องห้ามนะครับ
จำนวน สิบ คนหลังจากแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วที่เติร์กเมนิสถาน
ต้องประกาศปิดแคมป์แสดงสปีริตในการแบนตัวเองไม่เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
เกิดจากทางหลิวหนิงครับโค้ชชาวจีนได้นำยาทาเป็นเจลนะครับ
มาใช้กับนักกีฬาไทยเพื่อไปบำบัดอาการบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงปลายปี

แต่ว่าเพิ่งมาตรวจเจอเนื่องจากว่า
สหพันธ์ยกหนักอนาชาติได้เปลี่ยนวิธีการตรวจแบบเข้มข้น
จากนี้สมาคมก็จะส่งหลักฐานให้กับสาพันธ์ตรวจสอบ
เพื่อเตรียมเข้าสู่กระบวนการไต่สวน
แล้วก็ประกาศบทลงโทษในช่วงเดือนกรกฎาคม
ผลไม่เป็นที่น่าพอใจก็คงต้องมีการอุทธรณ์ต่อ

แล้วก็ยังมีการประกาศเปิดแคมป์ยกน้ำหนักแล้วครับ

เพื่อลุ้นโคต้าโอลิปิกเกมสองพันยี่สิบที่ญี่ปุ่น
โดยวางตัวจอมพลังดาวรุ่งเก้าคน

ที่จะมาทดแทนรุ่นพี่ที่ถูกแบน
ลงแข่งขันเก็บคะแนนสี่สนามที่เหลือ

พัทยาระหว่างวันที่สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้

สามารถคว้าโคต้าโอลิปิกได้นะครับ
อย่างน้อยในฝ่ายละหนึ่งคนนะครับ

ส่วนบุญอ้วนในรุ่นหกสิบเอ็ดกิโลกรัม
ในรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัมครับ